มาดูอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าเป็นลำดับต้นเลย
คนขับรถแท็กซี่นะฮะคนขับรถแท็กซี่ตอนนี้ก็ขาดรายได้แล้วครับ
รายได้ลดลงมากเหลือเกินจอดรถทิ้งนะฮะจอดรถทิ้งเลย
ภาระก็ตกอยู่กับเจ้าของอู่เพราะว่าคนขับแท็กซี่ก็ไม่มาขับ
ที่เราเคยพูดกันว่า รถน่ะเหรอจะเอาไว้ใช้ยันปลูกสละแหน่

มันเกิดขึ้นจริงนะฮะแต่เป็นปลูกผักอื่นด้วยนะครับ
นี่คือไม่ใช่แปลงผักไหนนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่า เห็นภาพนี้แล้วไม่รู้จะพูดยังไงเลย
เป็นการปลูกผักบนหลังคารถแท็กซี่กว่าสามร้อยคัน
คือมันถูกจอดทิ้งอยู่ในลานจอดของอู่สากรแท็กซี่
ที่ย่านบางแวกภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร
นายถาปกรณ์อัศวะเลิศกุลนะครับ
ท่านเป็นที่ปรึกษาสากรบวรแท็กซี่และราชพฤกษ์แท็กซี่
บอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าสามสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ
มีความคิดจะเอาหลังคารถแท็กซี่ที่จอดไว้เนี่ยทำแปลงผักซะ
ก็เลยลงมือปลูกพืชผักสวนครัวนะครับที่กินได้พริกมะเขือแตงกวาถั่วพูนะฮะ
นอกจากนี้ยังมีแนวคิดนะครับจะเลี้ยงกบเลี้ยงปลาด้วยนะครับ

อาจจะใช้ยางนี่นี่ใช่ใช่แล้วนะฮะนะครับ

เพราะคิดว่ายังไงปีนี้ก็ไม่สามารถเอารถออกไปแล่นรับผู้โดยสาร

นี่ครับเลี้ยงกบฮะ นายถาปกรบอกด้วยบอกว่า
เครียดนะที่ต้องแบกรับภาระหนี้สินโอ้โหหลักสิบล้านอะ
ปลูกผักเอาอยู่รอดไว้ก่อน
ของโควิด สิบเก้า มันซะเลยนะครับที่ทำให้อาชีพของคนขับแท็กซี่เนี่ย
ต้องตายไปอย่างไรก็ตามนะฮะอยากจะวิงวอนสถาบันการเงินรัฐบาลนะฮะ
เห็นใจหน่อยเถอะผู้ประกอบการแท็กซี่เนี่ย
ตอนนี้แบกรับหนี้สินหลังแอ่นแอ่นจนจะล้มแล้วฮะ
อาจจะเป็นที่เดียวในโลกเลย ครับผมประมาณนี้เลย ในประเทศไทย Thailand only
อ่าทำเป็นแปลงผักไป นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นสุสานรถ
ไม่ใช่เป็นแปลงผักไปแล้ว ส่วนพนักงานของสหกรณ์ก็บอกว่าต้องปรับสภาพ
จากการปลูกผักดูแลผักนะฮะมาทำแบบนี้
ไม่ทำก็ต้องทำนะครับ ไม่อยากถูกเลิกจ้างนะฮะ
ลดค่าจ้างก็ยังพออยู่นะเท่าแก่ก็ไม่ลดค่าจ้างซะด้วยนะฮะ
ใจดีจริงนะฮะไม่ไล่พนักงานออกด้วยดูแลอย่างดี
แต่ว่าเขาขอช่วยกันปลูกผักก็แล้วกัน
อย่างน้อยก็ยังมีกิน ภาพนี้ก็เป็นภาพที่สะท้อนชีวิตในยุคโควิด สิบเก้า
ได้ดีชัดเจนมากอีกภาพหนึ่งเลยนะคะเนี่ย
ผมกำลังนึกว่าถ้าไม่ใช่เรื่องของโรคระบาดสภาพเศรษฐกิจ
ปีสี่ศูนย์ต้มยำกุ้งค่ะกับไอ้สองปีเนี้ยอืม
สองครั้งไหนมันวิกฤตกว่ากัน โอ้โหแต่ครั้งนั้นก็ไม่เห็นมีการอู่รถแท็กซี่
เอาแท็กซี่มาปลูกผักบนหลังคานะเนี่ยค่ะ
มันสะท้อนบางสิ่งบางอย่างได้ชัดมากๆเลยจริงๆค่ะ